ยังอยู่ที่เรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะเราเปิดประเทศมาก็จริง
แต่ว่าโควิดยังเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะฉะนั้นปีนี้ในวันนี้วันที่
วันนี้วันที่ห้า สิบเก้า พฤศจิกาคือลอยกระทงตรวจสอบให้ดีฮะ
เพราะว่าบางพิกัดไม่จัดลอยกระทงอย่างที่ภูเขาทองก็ไม่จัดอีกปีหนึ่งฮะ
ปีแล้วนะสองปีไม่จัดวัดสะเกดราชวรมหาวิหารประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก
งดจัดงานนามัศกาลพระบรมศาลีริกฐาตุหรืองานภูเขาทอง
เขาจัดกันทุกปีและทุกปีคือก่อนหน้าที่โควิดมานะ
ทุกปีมันยิ่งใหญ่อลังการมันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของงานลอยกระทงด้วย
ปีนี้ลอยกระทงตรงกับ สิบเก้า พฤศจิกายนแต่วัดสะเกตหรือภูเขาทองไม่จัดฮะ
พอไม่จัดแต่ยังเปิดให้นามัศกาลพระบรมบรรพฤษก็คือภูเขาทอง
เปิดให้เข้าได้ทุกวันแต่การไม่จัดคราวนี้ถือว่าเป็นปีที่สองติดต่อกัน
งานภูเขาทองเขาดังมาตั้งแต่อดีต ดังมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน อืมใช่
ดังขนาดไหนมีมียิงปืนจุกน้ำปลา ปลา โป่งปลาโป่งขนมโบรงโบราณมีหมด เออเออ เออเออ
ถ้าเราไปเราจะนึกถึงงานวัดแถวเด็ก
คืออันนี้คุณรู้ด้วยตัวเองที่คุณพูดมาพอดีแม่ผมเล่าให้ฟังเมื่อก่อน
เออผมไม่ทัน แล้วคะ คุณน้าก็เล่าให้ผมฟังเหมือนกันนะว่างานมันยิ่งใหญ่จริงห่มผ้าแดงนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่ง
แต่ว่าปีนี้ภูเขาทองงดจัดลอยกระทงอีกครั้งหนึ่งแล้วเท่ากับว่าสองปีติดครับ

เชียงใหม่ใครจะคาดคิดว่าเชียงใหม่เนี่ย

แต่เชียงใหม่ติดโควิดอันดับสาม
ใช่ นี่ ของประเทศ แต่เดินหน้าฮะ
ลุยเดินหน้าจัดวันยี่เป็งแบบล้านนา
ลอยกระทงแบบล้านนาเดินหน้าต่อภายใต้

คือติดโคมสวยงามอล่ามตามากเลย
สวยงามในทุกพิกัดแทบจะทุกพิกัดของนครเทศบาลนครเชียงใหม่ฮะ

งานจริงเมื่อไหร่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน

พอลอยกระทงปีนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ดีว่า
พิกัดไหนที่เราอยากไปแล้วที่นั่นเนี่ยจะจัดหรือไม่
เขาจะมีการให้รายละเอียดในช่วงใกล้วันลอยกระทงครับ
แต่ละที่นี่บางที่ก็จัดบางที่ก็ไม่จัด